พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่ปางช้างแม่สาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ไปช่วยดูกันหน่อยว่าภาพนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ย
คิดเหมือนที่ดิฉันคิดหรือเปล่าที่นี่เขามีการทำสปาเล็บเท้าช้างนะคะ
แต่ว่าใต้เท้าช้างเดี๋ยวคุณต้องดูนะเขาบอกว่ามีลวดลายคล้ายคล้ายกับ
ช้างชูงวงเห็นไหมแล้วมีควานช้างนั่งอยู่ด้วยคุณดูซิคล้ายไหม
เออจริงมีงวงนะ นะ เหมือนไหม เหมือนดิ
เนี่ยใต้เท้าช้างแบบนี้ เพ่งกันให้ดีค่ะคุณผู้ชม
ตัวเลขดิฉันไม่รู้นะคะเพราะไม่ได้บอกนะคะ
แต่ที่แน่เขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนช้างชูงวงแล้วก็มีควานช้างนั่งอยู่นะคะ
สร้างความแปลกใจให้กับคนที่เห็นเป็นอย่างมาก
เนี่ยพลายเอกเป็นช้างเพศผู้นะวัยสามสิบปีถูกเลี้ยงไว้ภายในปางช้างแม่สา
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทางคณะแพทย์สัตวแพทยศาสตร์เนี่ย
ประจำปางช้างแม่สาได้สาธิตการทำความสะอาดเล็บช้าง
แล้วก็ใต้เท้าช้างให้กับคณะเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบก
ที่เดินทางไปดูงานที่ปางช้างแม่สาเขาได้ดูเมื่อวานนี้
สัตวแพทย์ค่ะใช้อุปกรณ์ขูดขูดบริเวณใต้เท้าช้าง
พร้อมกับนำหินแล้วก็ดินที่ติดอยู่ในร่องเท้าออกไปเพื่อทำความสะอาด
จากนั้นก็เห็นลวดลายแปลกตาแบบนี้นะคะซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
ลายที่อยู่ใต้เท้าช้างเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่ครั้งนี้คงเป็นความบังเอิญหรืออย่างไรไม่ทรา
เพราะว่าลายเนี่ยมันคล้ายกับภาพวาดแต่ก็ยอมรับว่าพลายช้างเอกเนี่ยนะคะ
ช้างพลายเอกเนี่ยนะคะอาจจะต้องการสื่ออะไรบางอย่าง
เพื่อให้เห็นว่าช้างตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ
สัตวแพทย์ยังบอกอีกว่าเศษดินเศษหินที่เข้าไปเนี่ย
อาจจะทำให้ช้างเดินลำบาก ค่ะ อ่า มันคงจะเพลินดีเหมือนกันเนาะ นะครับ